ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
เอาละครับคุณผู้ชมครับมูไนท์ทำบุญวันนี้นะฮะ
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่วัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
แต่ว่ามาโด่งดังนะฮะในยุคของหลวงพ่อฤษีลิงดำนะครับ
ชาวไทยรวมถึงชาวอุทัยเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็นับถือกันเป็นอย่างมาก
ซึ่งเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ฮะ
สิ่งที่ท่านโดดเด่นที่สุดไม่ใช่วัตถุมงคล
แต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสอนวิปัสสนากรรมฐาน
และท่านยังเป็นพระนักพัฒนาอีกด้วย
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปกราบสการะท่านกันนะฮะไปกันเลยฮะ
จำไว้นะ บรรดาลูกหลานที่รัก
อย่างไรอย่างไรยิ้มมันตลอดทั้งวัน
หลับยิ้มได้ก็ยิ่งดี

ถ้าปากเรายิ้ม ไม่ช้าใจเราก็ยิ้มตาม

หนึ่งในคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ที่ถูกยุคถูกสมัยตลอดกาลนะครับ

เราไปที่วัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี
ไปกราบไหว้นมัสการท่านกันครับ

เข้าไปในวิหารแล้วรู้สึกงดงามจังเลย

รู้สึกสวยงามมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
รู้สึกว่าเหมือนที่นี่เป็นสวรรค์จริง

ทุกคนจะรู้จักหลวงพ่อพระมหาวีระเนี่ยในฐานะนักเทศน์

เราก็จะสอดแทรกธรรมะสิ่งปฏิบัติง่ายๆ
การใช้ภาษาของหลวงพ่อเนี่ย จะเป็นภาษาชาวบ้าน
ซึ่งคนส่วนใหญ่ฟังแล้วสามารถทำตามได้

มาอยู่วัดท่าซุงเนี่ย ท่านก็สร้างวัด สวยงาม
เป็นที่จับจิตจับใจ
อย่างเนี้ยเช่นวิหารแก้วร้อยเมตรเนี่ย
ท่านก็ใช้ประดับกระจก ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นที่ไหน

แต่วัตถุมงคลเนี่ยเจตนาการสร้างของหลวงพ่อจริงๆเนี่ย
สร้างเพื่อเป็นเครื่องระลึกถึง
จิตเกาะพระจิตเกาะรูปพระพุทธเจ้า

เรียกว่าปัจจัยหลักเนี่ยเป็นเรื่องทางกรรมฐาน
หลวงพ่อท่านสร้างเพื่อระลึกถึงอนุสติกรรมฐาน
วัดท่าซุง ที่มีชื่อว่าวัดท่าซุง
เพราะว่าสมัยที่ยังมีการล่องซุงทางน้ำ
แพซุงก็มักจะแวะพักที่หน้าวัด
แต่เดิมวัดนี้ชื่อว่าวัดจันทรารามครับ
เป็นวัดที่มีสิ่งปลูกสร้างสวยงามมากมาย
เช่น วิหารแก้วร้อยเมตร
ตกแต่งประดับประดาไปด้วยแก้วใส
ทั้งภายในและภายนอก
ซึ่งภายในวิหารแก้วแห่งนี้
มีโลงแก้วบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยหลังจากที่ท่านละสังขารแล้ว
ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์สำคัญ
หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ

ท่านเป็นที่เคารพเลื่อมใสนับถือของประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมากนะครับ
ทั้งในเรื่องคำสั่งสอนของท่าน
และเรื่องการสอนบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานครับ
และอีกด้านหนึ่งของวิหารแก้วมีปราสาททองคำ
ตกแต่งด้วยทองคำและถูกสร้างด้วยฝีมือที่มีความปราณีตงดงาม
สถานที่นี้ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีเลยทีเดียวครับ
ชื่อนี้เนี่ยสมัยหลวงพ่อบวชกับหลวงปู่ปานนะ

ซนในภาษาพระนี่ก็คือท่านชอบฝึกวิชา
หลวงปู่ปานท่านก็จะรู้จริตว่าหลวงพ่อเนี่ยมีมีอุปนิสัยแบบนี้
หลวงปู่ท่านก็เลยก็เรียกตามลักษณะจะมีเพื่อนกันอยู่สามองค์ที่บวชด้วยกัน
หลวงพ่อผิวเข้มก็เรียกลิงดำ
หลวงพ่ออีกองค์หนึ่งท่านร่างเล็กๆก็เรียกลิงเล็ก
อีกองค์หนึ่งท่านผิวขาวก็เรียกลิงขาว
ตอนหลวงพ่อมาเขียนหนังสือประวัติหลวงปู่ปานเนี่ย
สมัยนั้นเป็นเรื่องที่เอ่ยถึงในเรื่องเหล่านี้เนี่ย
แล้วจะมีข้อท้วงติงเยอะ
ท่านก็ป้องกันคนปรามาส

ใช้เป็นชื่อว่าลิงดำ
แต่ทีนี้ก็ให้รู้ว่าเป็นนักบวช
ก็เลยเติมคำว่าฤาษีไปข้างหน้า
รู้จักเพราะว่า แม่ค่ะ แม่เป็นคนบอกว่าให้มาที่วัดนี้สิดีอะไรอย่างเงี้ยมาทำบุญมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้พอมาแล้วก็เริ่มติดใจเนาะตอนมาเนี่ยท่านยังไม่มรณภาพเลยค่ะ
พี่จะนำแนวคิดแบบประเภทที่ว่า คือพยายามใจพยายามจะสงบจิตสงบใจอย่าไม่ให้ใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามจะตั้งสติ
ก็ศรัทธาท่านหลังจากที่ได้เห็นรูปหรือว่าได้อ่านคำสอนของท่านนะครับ
ว่าท่านสอนให้ให้เราเห็นจริงในเรื่องของพระพุทธศาสนา ว่าสวรรค์นรกมีจริง บุญบาปมีจริง
แต่ก่อนเราเข้าใจว่าคนเข้าวัดเนี่ยต้องมีเฉพาะคนแก่ๆแต่เรามาถึงแล้วมีตั้งแต่เด็ก วัยรุ่น คนแก่ผู้สูงอายุมีทุกวัยแล้วเข้ามาทำด้วยความที่แบบไม่ได้กะเกณฑ์มา
ต่างคนต่างมาด้วยความศรัทธาในตัวหลวงพ่อที่ที่ท่านได้สั่งสอนลูกศิษย์ท่านทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา
หลวงพ่อท่านเป็นนักเสียสละ ก่อนจะมาวัดท่าซุงเนี่ยท่านสร้างวัดมาสี่สิบกว่าวัดแล้วสมัยที่เป็นนักเทศนะ ท่านวัดไหนต้องการศาลาก็นิมนต์ไปท่านก็เทศช่วงปีเนี้ย
กี่เดือนเนี่ยจะสร้างวัดไหนบ้าง ทีนี้ต่อมาเนี่ยพอหลวงพ่อมรณภาพ หลวงพ่ออนันต์ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสดูแลต่อ ทีนี้ตรงนี้ก็ถือว่าต้องต้องถือว่าเป็นคุณความดีของหลวงพ่อท่านด้วย
หลวงพ่ออนันต์ด้วยนะที่ท่าน ท่านยังรักษาปฏิปทาของหลวงพ่อไว้ ตรงเนี้ยญาติโยมที่ศรัทธาวัดเนี่ยก็ศรัทธาเพราะว่า พระในวัดเนี่ยยังรักษาแนวทาง รักษากรอบรักษาระเบียบให้พวกเราปฏิบัติตาม
คำสอนสั่งทางพุทธศาสนา
มีความสำคัญ แต่สิ่งที่มีความสำคัญเช่นกันคือ ผู้เผยแพร่พุทธศาสนาครับ
ซึ่งเป็นความโชคดีของคนไทย ที่เรามีพระเกจิอาจารย์สำคัญสำคัญอยู่มากมาย
เพราะท่านคือผู้สืบทอดพุทธศาสนาที่เป็นแบบอย่างให้เราปฏิบัติดี
ประพฤติชอบมากกว่าวัตถุมงคลต่างๆนานา อย่างเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ที่มุ่งเน้นสอนวิปัสสนากรรมฐานให้เรารู้อย่างมีสติ
คิดอย่างมีขั้นตอน หากใครได้มีโอกาสเข้าไปทำบุญกราบไหว้พระที่วัดท่าซุงแห่งนี้
ก็อย่าลืมศึกษาคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
เป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนิกชนทุกท่านจริงๆครับ
หลายๆท่านฮะอาจจะยังไม่ทราบว่ามีคนส่วนมากเรียกท่านว่าฤาษีลิงดำที่จริงนั้นนะฮะคือนามปากกาของท่านนั่นเอง ถูกต้องนะครับเอาละครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากให้เราพาไปทำบุญที่ไหนนะครับมีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรของดีทีเด็ดเจ๋งๆแบบไหนอย่าลืมนะครับ
ส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมฮะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกวันอังคารทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สี่ทุ่มตรงใน มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มู
เข้าใครออกใครสัปดาห์หน้ามามูกันต่อครับสวัสดีฮะ